ผู้บัญชาการเรือนจำนะคะได้รับการกำชับจากตำรวจบอกว่าให้ดูแลเสียอ้วนอย่างใกล้ชิด
กลัวว่าเครียดแล้วก็จะทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะคะ
ผู้บัญชาการเรือนจำบอกว่าตอนนี้เสียอ้วนไม่มีท่าทีที่กังวล
ไม่มีอาการเครียดสามารถนอนหลับได้เป็นอย่างดี
และตอนนี้อยู่แดนแรกรับนะคะ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนชนบุรี
ควบคุมตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาคดีฆ่าฟอสและสปายไปขออำนาจศาลพัทยาฝากขัง

วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนอนไปแล้วสองคืน

เมื่อสารพัทยารับคำร้องก็อยู่ในเรือนจำพิเศษพัทยา
ล่าสุดนายวัชรวิทย์วัชระเลอพันธ์
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษพัทยาเปิดเผยว่า
หลังจากที่รับตัวเสียอ้วนมาจากศาลพัทยา
ปฏิบัติตามขั้นตอนของแดนแรกรับ
ตัดผมก่อนตรวจสุขภาพเปลี่ยนเสื้อผ้า
แนะนำกฎระเบียบของเรือนจำต่าง
จากนั้นเสียอ้วนไม่เคยถูกจำคุก
เนื่องจากเสียอ้วนไม่เคยถูกจำคุกมาก่อน
จากนั้นมีการเรียกมาสอบถามเบื้องต้น

เพราะทำใจไว้ล่วงหน้าแล้ว

จะต้องได้รับโทษพร้อมเตรียมต่อสู้ในชั้นศาลด้วย
หลังจากผ่านคืนแรกไปก็ทราบว่าเสียอ้วน
นอนหลับปกติดีหลับสนิทด้วย
กินอาหารตามที่เรือนจำจัดไว้ให้
และไม่ได้ร้องขอสิ่งใดเป็นพิเศษ
รวมถึงไม่มีความกังวลว่าจะถูก
ผู้ต้องขังคนอื่นรับน้อง
เพราะภายในเรือนจำพิเศษพัทยามีการ
ควบคุมผู้ต้องขังให้อยู่ในกฎระเบียบอย่างดี

หรือมีการรับน้องเหมือนที่ผ่านมา

เวลาที่มีผู้ต้องขังใหม่เข้าไป

ลักษณะของการทำร้ายร่างกายนะคะ

เป็นการปรับตัวก่อนที่จะจำแนกไปตามแดนต่างๆ
กว่าการพิจารณาคดีจะแล้วเสร็จค่ะ
ขณะที่ผู้ต้องหาอีกเก้าคน
ในการร่วมก่อเหตุมีการแยกแดนในการขัง
ไปตามความเหมาะสม เนื่องจากหากนำมาขังรวมกันอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทหรือว่าขัดแย้งกันได้ ซึ่งจากการสังเกตและตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ก็ทำให้ทางเรือนจำเนี่ยคลายความกังวลไม่ต้องมาเฝ้าแล้ว
หรือว่ามาจับตามองผู้ต้องขังว่าจะเครียดจนเกิดปัญหาตามมา
เพราะว่าก่อนนี้พนักงานสอบสวนก็กำชับอย่างดีนะครับ
บอกว่าให้ดูแลเสียอ้วนด้วยกลัวจะทำร้ายตัวเอง